เจ้าหน้าที่ไปพบศพผู้ชายอายุหกสิบสี่ปีคือท่านหลงป่า

ขณะปีนขึ้นไปคือเขาเสียชีวิตแล้วใช่ไหม

ปรากฏว่าอยู่ดีระหว่างที่จะเอาลงมา
ศพล่วงพัวลงมาครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะ ล่วงมาเดี๋ยวก็คอ ขึ้นไปก็ขย่มขย่มไปเรื่อยทีนี้ขาไม่เห็นไหมแจ็ค

จะล่วงแล้วเป็น

ไม่อยู่แล้วครับเป็นผมผมก็ไปเหมือนกัน
ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจสพวังทอง
ได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยบุรพา
ว่าพบร่างผู้เสียชีวิตอยู่ในป่าเขาบ่อหิน
ตะบนวังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัดพิสุนโลกครับ

ในที่เกิดเหตุพบร่างของผู้เสียชีวิตทราบ
ชื่อคือนายสมจิตเขียวมั่นท่านอายุหกสิบสี่ปีครับ
อยู่บนต้นไม้สูงนู่นห้าเมตรได้นะฮะ

ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ย้อนกลับไปเมื่อวันสิบพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
นายสมจิตเนี่ยนะหายจากบ้านหายไปครับ
แล้วขึ้นไปปลูกฟักทองอยู่บนเขาบ่อหิน บริเวณแนวสายไฟฟ้าแรงสูงครับ
ญาติก็ประสานนะฮะกู้ภัยบุรพาช่วยหาหน่อยได้ไหมนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงค่ำก็ไม่พบ
เจอแต่รอยรองเท้าบูธครับที่นายสมจิตเนี่ยสวมใส่เท่านั้น
เช้าวันนี้ครับกู้ภัยกับชาวบ้านไปใหม่
ไปนะครับคราวนี้เริ่มต้นจากไหนเริ่มต้นจากจุดที่พบรองเท้าบูธนั่นแหละ
ของนายสมจิตแล้วไปเจอสุนัขพันธ์ไทยสีดำครับ
อยู่ใกล้กับจุดที่พบรองเท้าบูธด้วยก็เลยเอาล่ะคงอยู่ใกล้นี้
กระทั่งมีชาวบ้านคนหนึ่งครับตอนแรกก็หาเดินหาอยู่ข้างหน้าข้างข้างหลัง
เงยขึ้นไปครับจ๊ะเอ๋ครับนั่นฮะ ศพของนายสมจิตเสียชีวิตอยู่บนต้นไม้
สูงจากพื้นดินประมาณห้าเมตรอย่างที่เนี่ยครับอยู่ดีก็ตกลงมาเอง
กู้ภัยนะครับจริงเขาเตรียมเชือกไปปีนขึ้นไปแล้วนะฮะ
จะเอาร่างนายสมจิตลงมาปรากฏว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะฮะ
ร่างตกลงมาท่ามกลางความตกใจของชาวบ้านและกู้ภัยที่ไปร่วมค้นหา
เบื้องต้นคาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะปีนขึ้นไปจับตะกรวดครับ
จับตัวตะกรวดบนต้นไม้ตรงเงินตัวทองเนี่ยนะ
หรือคาดว่าน่าจะหมดแรงประกอบกับนายสมจิต
เขามีโรคประจำตัวเป็นโรคไตโรคเบาหวานความดันนะครับอาจจะเป็นเหตุให้เสียชีวิตอยู่บนต้นไม้ก็ได้เพราะว่าโรคต่างๆที่ผมนำเรียนไปกำเริบครับ